ดูข่าวนี้หน่อยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สวนน้ำ
ส่วนน้ำแสนสนุกที่ให้ความสุขกับพี่น้องชาวสมุทรประการมานี่แบบเจ็ดปีอยู่นะ
ครับ แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆวันนี้สวนน้ำจะปิดให้บริการแล้ว
คุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์ครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
ตอนที่คนกำลังเล่นน้ำอยู่แล้วน้ำมันทะลักออกจากสวนน้ำดูค่ะ
โอ้โห คุณดู สิเนี่ยมวลน้ำแบบทะลักออกจากบ่อน้ำไปแบบ โอ้โ ห

แต่ตรงลูกศรสีแดงเป็นลูกศรสีแดงที่ชี้

ที่อาจจะไปตัดไปทำลายขอบบ่อน้ำ
ทำให้น้ำมันทะลักออกไปขนาดนี้

และอาจจะเกิดอันตรายกับเด็กที่เล่นน้ำด้วย
ใช่ไม่ใช่แค่นั้นนะบ้านเรือนที่อยู่ใกล้สระน้ำ

ใช่มันเยอะมากค่ะเป็นหมื่นลิตรเลย
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณหกโมงกว่าตอนเย็น

ที่สวนน้ำแสนสนุกอยู่ที่สมุทรปราการ
แล้วบ่อน้ำตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำกว้างยี่สิบห้าเมตร
ยาวห้าสิบเมตรแล้วลึกเมตรครึ่งอะคุณ
คิดดูสิน้ำจะอยู่ในนี้เยอะขนาดไหน
แล้วพอสระน้ำมันแตกบ่อมันแตก
นี่เหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บหรอกนะคะ
บอกว่าสระน้ำในสระน้ำใหญ่เนี่ยนะถูกมือไม่ดีเนี่ย
มากรีดบ่อทำให้บ่อแตก
ทั้งที่จริงวันที่สิบเจ็ดก็คือวันนี้
เขาจะปิดให้บริการปิดกิจการอยู่แล้ว
แล้วที่นี่เขาเซ้งอะค่ะมีคนมาเซ้งต่อแล้วด้วยนะ
แต่พอมาเกิดเหตุการณ์ที่ถูกกรีดบ่อเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
รอยแบบนี้ค่ะคนที่เขาจะเซ้งต่อ

เพราะว่าบ่อมันเสียหายแบบนี้เห็นไหมเป็นรอยกรีดยาวอะค่ะ
โอ้โหเจ้าของบ่อเดิมก็ขาดทุนอยู่แล้วนะ

นี่นักข่าวของเรานะไปคุยกับเจ้าของค่ะ
คือคุณนัทธพงศ์ปัทวีเสถียร

ส่วนน้ำแสนสนุกไปตั้งแต่หน้าทางเข้าแล้วเดินไปให้ดู
นี่ดูสภาพล่าสุดที่เกิดขึ้นสิคะ
ไม่มีน้ำแล้วนะเพราะมันทะลักออกไปหมดแล้วนะ
เออคือสระน้ำตรงนี้ค่ะ

แล้วมันมีรอยฉีกขาดขนาดใหญ่
น้ำที่ทะลักออกไปจากบ่อเข้าไปท่วมน่ะ
แถวบ้านเรือนประชาชนบ้านเรือนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะ

บอกว่าพอเจ้าหน้าที่สวนน้ำวอมาบอกว่าสระน้ำแตก

เห็นว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ ชาวบ้านอันนี้เห็นไหมชาวบ้านที่อยู่หลังสวนน้ำเขาก็บอกว่าเนี่ยน้ำมันท่วม แล้วตอนแรก
ชาวบ้านเขาคิดว่าอะไรรู้ไหมสวนน้ำมาปล่อยน้ำมาเพราะรู้ว่าสวนน้ำจะเลิกกิจการ ชาวบ้าน เข้าใจแบบนั้นชาวบ้านเขา เข้าใจผิด
แล้วเจ้าของเขายังคิดอยู่เลยว่าเออบ่อแตกเองหรือเปล่า

หรือว่ามันเป็นลางนะเพราะว่าสวนน้ำจะปิดแล้ว
แต่พอตรวจสอบดูอย่างละเอียดก็ถึงรู้ไง
ว่าโดนกรีดเพราะมันเป็นรอยเลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องไปแจ้งความไว้ที่สพสำรงเหนือให้มาตรวจสอบ
แล้วก็เอาหลักฐานก็คือคลิปกล้องวงจรปิด
ต้องเอาคนที่อยู่ใกล้กับจุดที่
บ่อมันมีรอยถูกกรีดมาสอบ
แล้วยืนยันด้วยว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วคุณคิดดูนะพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นกับสระน้ำขนาดใหญ่
พวกเด็กลูกหลานที่อยู่แถวชุมชนแถวนั้น
คือพ่อแม่ผู้ปกครองเขามาพูดกับเจ้าของสวนน้ำเลยนะ
ว่าเนี่ยสัญญากับลูกไว้ว่าเดี๋ยวโรงเรียนจะเปิดสิบเจ็ดใช่ไหม
เมื่อวานสิบหกจะพาลูกมาเล่นสวนน้ำก่อนเปิดเทอม

แล้วเขามาขอให้เจ้าของสวนน้ำเปิดบ่อเด็กได้ไหม

แต่เรื่องนี้เป็นประเด็นนะคือตำ
ต้องสอบสวนให้รู้ความจริงนะว่าตกลงผู้ชายคนที่ถูกชี้ลูกศร
เนี่ยเขาเป็นคนไปกรีดขอบบ่อน้ำจนมันแตกทะลักแบบนี้หรือไม่ ใช่หรือเปล่า เออถ้าท่านเนี่ยไปเล่นน้ำมา ค่ะ เออ
ชี้แจงความบริสุทธิ์ใจได้นะคะ
แล้วสวนน้ำแห่งนี้เปิดกิจการมาตั้งแต่ปีห้าแปด
แล้วคนสมุทรปราการเนี่ยจะรู้จักไปใช้บริการเพียบเลย
พอมาเจอพิษโควิดเนี่ยก็ปิดไปช่วงนึงนะ

แล้วสุดท้ายคุณคะนี่เห็นไหม
สุดท้ายก็ต้องขออนุญาตเลยนะปิดให้บริการ

เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาก่อนนะคะ ครับ